เห็นเรื่องราวในโลกโซเชียลมันก็ทำให้เรายิ้มได้แบบนี้
มันก็มีอีกเรื่องหนึ่งที่เราไปตลอดหาเรื่องมาแล้วก็ไปเจอมา
พูดถึงเรื่องของการรับประทานอาหารการกินอะไรพวกนี้
ใหม่สมัยใหม่เนี่ยมันไม่ธรรมดาหรอกคุณผู้ชม
มันต้องมีความสะดวกสบายมันต้องทำอะไรให้มันเสร็จสับในขั้นตอนเดียว
ไปดูกันดีกว่าว่ากระบวนการกินปี สองพันสิบเก้า เขาทำยังไงคะ
ไงล่ะคุณคะมือหนึ่งถือจานข้าว
อีกมือนึงถือช้อนไม่มีมือถือแก้วแล้วไงอะใช่

นี่ไงคะคุณใส่กระเป๋าเสื้อไปเลยจ้า
แล้วก็เอาข้าวคำน้ำคำดูดกันไปโอ้โหคล่องคอไม่มีติดแน่นอน
สบายบือเลยแบบนี้ไม่ลำบากใครด้วยนะ

เขาอาจจะมีผ้าเช็ดหน้ารองอยู่ก่อนก็ได้
เทคนิควิธีการ สักพักเดี๋ยวรู้เรื่องเอาจริงๆ โอ้ยมันจะรู้สึกเอ้ยทำไมมันแข็งแข็ง มันพอดีเลยนะคุณนะ
คือมันเย็นมาก โอ้ยจริง ใช่ น้ำแข็งน้ำแข็งมันโดน กินไปดูดไปโอ้เพลินนะแหมมีความสุข
ทีนี้แหละคนในโซเชียลเขาก็มาสิคะคุณ
พี่แจ๋วไอเดียเจ๋งต้องลองทำบ้างนี่

อยากให้คุณชนะลองคุณมีกระเป๋าเสื้อนี่วันนี้ ใช่ไหมคะ
มันจะเย็นวาบ
นี่โอ้โหเก๋ไก่มากเลยนะ
มีข้อความที่บอกว่าวันหลังนะต้องสั่งทำกระเป๋าเสื้อใหญ่ด้วยเลย

ข้างหนึ่งน้ำเปล่าข้างหนึ่งน้ำอารมณ์ก็ว่าไป

ก้มกินข้าวอยู่อุ้ยตาบอด
ไม่แน่นะเกิดหลอดดูดมันยาวเกินในใบตอง

ต้องหันให้ถูกองศา

หลอดทิ่มตา

ถ้าคุณใส่เสื้อใหญ่กว่านี้นี่คุณต้องทำอย่างนี้

แก้วยัดไปหลอดอยู่ตรงนี้พอดี

คอสิ คุณเปลี่ยนข้างด้วยสิ

แล้วก็ทานข้าวไปด้วยคือเหมือนแบบถือห้อยไว้แล้วก็ใส่กล่องโฟม

คุณอย่างนี้เหรอคะอันนี้เกี่ยวไว้อย่างนี้แล้วก็กินกินค่ะ
นี่ค่ะถืออย่างนี้อันหนึ่งอันนี้กินข้าวอย่างนี้ค่ะ

ไม่ใช่แต่ว่าอีกแบบหนึ่งที่เคยเห็นเดี๋ยวนี้
ที่เขาทำเป็นจานข้าวแล้วก็มีที่ใส่แก้วตรงกลาง

มันเก๋มากนะ เออแล้วก็มีกลมล้อมแบบนี้ เคยเห็น

ใช่จริงแล้วคือเขาอยากให้เด็กนั่งกิน

กันไปดูไปเรื่องราวของโซเชียลนะคะ